ทีนี้แปลกแหวกเอ๊ะวันนี้จะพาไปไขตำนานที่เล่าขานกันมาว่า
วัดเขายี่สานเนี่ยมีพระกินเด็ก

จะเป็นยังไงติดตามกันเลยกับช่วงแปลกแหวกเอ๊ะ
ตลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแวกเอ๊ะ
จนชวนงงปนสงสัย
มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว
แปลกแหวกเอ๊ะวันนี้พามาพบกับตำนานแปลกๆลึกลับ
ที่วัดเขายี่สารอำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงคราม
เป็นวัดที่มีประวัติยาวนาน
สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอายุทยา
ที่ว่ากันว่ามีพระปากแดง
ไม่ทราบแน่ชัดว่าการที่พระพุทธรูปมีปากสีแดงได้นั้น
เกิดจากอะไรหรือมีใครไปทาสีไว้
วันนี้ผมจะพาไปพิสูจน์กันครับ พี่จะไปไหน ระวังพากินคนนะ ใช่ พระกินคน
พี่ไปดูหน่อยได้ไหม นี่ไงพากินคน โอ้ เอ้า ไม่ไหนวะ โหน่า
กลัวมากเลยครับ พระพุทธรูปที่นี่มีลักษณะ
ปากแดงเหมือนกับรอยเลือด ไม่ใช่รอยเลือด

เหรอครับ มีคนพิเรนหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วเขาเอาเอาสีมาทาปากท่าน ทำไมคุณอาถึงรู้เรื่องนี้ได้ล่ะ คุณอาเป็น
เป็นไกด์ของที่นี่หรือเปล่าครับ ใช่ครับ

อายุประมาณเท่าไหร่ฮะ สามร้อยสิบเก้าปีนะอยุธ

เห็นตั้งปากแดงเขาเลยสันนิษฐานนะว่าท่านกิน

ข้างบนนี้นะจะมีงูเห่าชุมมาก

อืมแล้วหลังจากที่

เพื่อเขียนประวัติ
ของท่านพระปากแดงเนี่ย

รูปแปลกพระพุทธรูปปากแดงแบบนี้แล้ว มีพระพุทธรูป

นิ้วพระบาทเก้านิ้วนะ ครับผม เก้านิ้ว

เลยครับนะ นี่คือจุดที่ประดิษฐาน
ของพระนอนเก้านิ้ว

สองอย่างนะหนึ่งท่านหันเสียนมาทางทิศตะวันตกนะ

ก็คือทิศตะวันตกนะครับนี่ ที่ท่านสร้
เอาเสียงท่านไปทางทิศตะวันตกนะก็เพราะว่าปาง
ของท่านเป็นปางปรินิพานไงล่ะใน

อยู่ที่วัดใหญ่สุวรรณรามจังหวัดเพชรบุรี
เพราะที่นั่นมีพระพุทธรูปที่มีนิ้วพระบาทสิบเอ็ดนิ้วนะ

เพราะคุณลุงมะคุเทศได้พาผมไปดูที่รอบวัด
ซึ่งมีทั้งพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมความรู้เรื่องราววิถีชีวิตของชาวสมุทรสงคราม
รวมทั้งหลวงปู่ขาวศรีราชาที่เป็นที่เคารพสัทธาของคนที่นี่
ที่รอให้นักท่องเที่ยวแวะเวียนกันเข้ามาเยี่ยมชมครับ
และตอนหน้าผมจุด้งจะพาคุณผู้ชมไปแปลกแหวกเอ๊ะที่ไหนอีก
อย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ